เป็นวีรกรรมของเหล่าทหารกล้า
ที่ได้รับการยกย่องเชิดชู
เป็นวีรกรรมในตามแนวชายแดนนะคะ
ซึ่งเป็นบทเรียนในเรื่องของการต่อสู้
แล้วก็เป็นวีรกรรมที่ทุกคนนั้นชื่นชม
ไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
วีรกรรมอันกล้าหารของทหารเหล่านี้ค่ะ

เกิดการสู้รบกันขึ้นระหว่างทหารไทยและทหารพม่า

ที่วางกำลังใกล้แนวชายแดนไทย
บริเวณตรงข้ามกับบ้านปังมหัน

โดยทหารพม่าทำการลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย
โดยการนำกำลังเข้ายึดควบคุมฐานปฏิบัติการปางหนุน

พร้อมทั้งควบคุมกำลังทหารพรานที่ประจำฐานจำนวน สิบเก้า นายไว้
ทำให้ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องจัดกำลังตอบโต้
เพื่อทำการช่วยเหลือกำลังทหารพรานที่ถูกควบคุมตัว
และยึดฐานปฏิบัติการบ้านปางหนุนกลับคืนมา
โดยใช้กำลังเข้าผลักดันทหารพม่าที่ฐานปฏิบัติการปางหนุน
ขณะเดียวกันจัดกำลังโจมตีทหารพม่าบริเวณฐานกูเต็งนายง
เพื่อสร้างอำนาจต่อรองและกดดันทหารพม่าอีกทางหนึ่ง
จากการปฏิบัติการทางทหารทั้งสองพื้นที่
ทำให้สถานการณ์ยุติได้ภายในเวลา สาม วัน
และทำการช่วยเหลือทหารพรานให้พ้นจากการควบคุมของทหารพม่าได้อย่างปลอดภัย
ยึดฐานปฏิบัติการปางหนุนกลับคืนมา
ปีผ่านไปนะคะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ต้องบอกว่าทหารที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่
ณฐานปฏิบัติการปางหนุนนั้นยังคงประจำอยู่ที่นี่
เพื่อปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนแห่งนี้นะคะ
ในการที่จะพิทักษ์รักษาอธิปไตยของประเทศไทย
ให้สมกับที่พวกเขาเป็นทหารของกองทัพบกและทหารของกองทัพไทยค่ะ
ฐานปฏิบัติการปางหนุนตั้งอยู่บนเทือกเขาแดนลาว
บนสันชายแดนไทยพม่าจังหวัดเชียงราย
รับผิดชอบพื้นที่ภายใต้การกำกับดูแลของกองกำลังผาเมือง
ปัจจุบันพื้นที่โดยรอบความสัมพันธ์ระหว่างทหารไทย
และทหารพม่ามีความสัมพันธ์ในระดับที่ดีมาก
ทหารไทยและทหารพม่าตามแนวชายแดน
อยู่ในระดับที่ ผู้บังคับหน่วยใน พื้นที่ บนสนามลบสอง
สามารถพูดคุยแก้ไขปัญหาในระดับท้องถิ่นได้
และมีความร่วมมือกัน ในขณะเดียวกัน
ยังร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ให้มากขึ้น
และดูเหมือนว่าการสู้รบระหว่างทหารไทยและทหารพม่านั้น
เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นโดยง่าย วันยากๆของเรานะครับผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นวันง่ายๆ
วันนี้เราแค่ แค่รักษาไว้และทำให้มั่นคงนะครับยืนยงไปแค่นั้นวันนี้ง่ายนะครับวันยากๆเราจบไปแล้วนะครับงั้น เราภูมิใจในสิ่งที่บรรพบุรุษของเราทำเรามาทำให้วันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะครับให้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ สิบแปด มกราคม วันกองทัพไทย และวัน กองทัพบกนี่ก็แสดงว่าหมดประโยชน์พวกผมแล้วใช่ไหม
ทหารทุกนายในพื้นที่ต่างยึดมั่นว่า
จะปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์รักษาดินแดนแห่งนี้ด้วยชีวิต
เพื่อให้สมกับการเป็นทหารแห่งกองทัพบกและทหารแห่งกองทัพไทย
และเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตามแนวชายแดน
คือสิ่งที่พวกเขาจะสามารถกระทำได้ยิ่งกว่าชีวิต